ไปดูบรรยากาศการจราจรพื้นที่รัชโยธินกันบ้างนะครับ
ว่าณขณะนี้เป็นอย่างไรแล้วจะปรับแผนแบบวันต่อวันพรุ่งนี้เนี่ย ค่ะ
เดินทางยังไงดีคือถ้าไม่ใช้เครื่องบิน

เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอย่างไร ติดตามกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ เชิญครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันนะครับว่าในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปนั้นจะยังคงใช้แผนการเดิมในการปิดการจราจรบริเวณสะพานแยกรัชโยธินครับขณะเดียวกันนะครับก็จะไม่มีการปิดเส้นทางเส้นใดเส้นหนึ่งเพิ่มเติมหลังจากนี้ครับ พลตำรวจตรีจิรพันธ์ภูมิจิตรรักษาราชการแทนรองผู้
ชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าการปิดการจราจรเต็มรูปแบบในวันแรกพบ
ภาพรวมเป็นไปด้วยดีซึ่งในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาพบว่าปริมาณรถติดสะสมเมื่อเทียบกับเมื่อวานนี้
ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นมีปริมาณลดน้อยลง
โดยในวันพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะยังคงใช้แผนเดิม
คือไม่มีการปิดการจราจรเพิ่มเติม
แต่จะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรประจำการตามจุดต่างๆเพิ่มมากขึ้น
พร้อมทั้งเตรียมประสานกับสน.ลาดพร้าวและวิภาวดี

และจะไม่มีการปิดเส้นทางเพิ่มเติมจากเดิม
เพื่อลดปัญหาการจราจรอีกครับ
เพราะเราได้วางแผน เอาเอาตำรวจไปยืนแล้วก็ร่วมกันวิภาวดีด้วย ข้างล่างด้วยข้างบนด้วยเพื่อสอดรับกันและส่งสัญญาณมาที่นี่ นะครับว่ามีปัญหาด้านไหนด้านไหนนะครับประกอบกับเรามีกล้องวงจรปิดอยู่แต่บางครั้งสู้คนไม่ได้นะครับก็ก็คิดว่าตรงนั้นได้ เอาตำรวจไปยืน
ก็ได้ประชุมหารือโรงพักในเส้นลาดพร้าวทั้งหมดนะครับ
สำหรับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ต้องการกลับรถ
ไม่ต้องมากลับที่บริเวณแยกรัชโยธิน
คาดว่าจะลดปริมาณได้ประมาณ สี่พัน คัน
นอกจากนี้เชื่อว่าประชาชนจะเริ่มปรับเปลี่ยนเส้นทางการใช้รถใช้ถนนได้มากขึ้น
ขณะที่บริเวณป้ายรถเมย์มุ่งหน้าเข้าสู่พหลโยธินมีประชาชนทยอยมาใช้บริการครับ
ซึ่งในวันนี้ประชาชนส่วนใหญ่ต้องรอรถเมย์นานกว่าปกติ
เนื่องจากการจราจรที่ติดขัดสะสมในช่วงเช้า
แต่ว่าในช่วงค่ำนั้นพบว่าระบบการจราจรคล่องตัวขึ้น
แม้จะมีปริมาณรถติดสะสมอยู่บ้างครับ
ก็มีนะรอรถนาน
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแหละที่มาวันนี้คือ
จากปกติจะมาถึงแปดโมงครึ่ง
นี่ก็เก้าโมงกว่าเก้าโมงสิบอะไรอย่างนี้
แค่แยกตรงนี้เองนะแยกเกษตรมานี่เองนะ

ประชาชนที่มีความจำเป็นต้องสัญจรผ่านสะพานรัชโยธิน
ขอให้ศึกษาเส้นทางการจราจร
โดยในวันที่ หก ธันวาคมหรือครบ เจ็ด วัน
เจ้าหน้าที่จะมีการหารือร่วมกันทุกฝ่ายอีกหนึ่งครั้ง
เพื่อพิจารณาว่าจะมีการปิดการจราจร
บริเวณสะพานแยกรัชโยธินต่อไปอีกหรือไม่ครับ

รายงานสดจากแยกรัชโยธินครับ